ว่าใครยังไม่จุใจนะขอพาไปดูเมนูต้มหน่อย
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวร้อนที่ตลาดนัดเซาให้จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ที่นี่เขานำเอาผักกูดมาใส่ลงในก๋วยเตี๋ยวด้วย

คือเคยได้ยินชื่อนะแต่ยังไม่เคยทานเหมือนกัน
ว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะตลาดนัดซาวให้นะคะอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
มาร้านก๋วยเตี๋ยวผักกูดร้านนี้บอกเลยคิวแน่น
เจ้าของร้านเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวผักกูดเนี่ยจะเป็นสูตรต้มยำโบราณสืบทอดกันมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
ส่วนน้ำซุปเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวด้วยกระดูกหมูรสชาติกลมอุ้ยน่ากินอยู่นะคุณ
ทางร้านเนี่ยเขานำผักกูดมาใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเพราะว่าผักกูดเนี่ยเป็นผักหาง่ายตามป่าตามธรรมชาติ
ก็คือเหมือนเป็นผักพื้นบ้านตามป่านี่แหละปลูกไว้ริมรั้วเห็นไหมผักกูดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วมันเป็นผักสีเขียวสดแล้วรสชาติมันกรอบคุณนึกออกไหมเหมือนนึกผักบุ้งออกใช่ไหม

ถูกต้องแล้วก็ใส่แทนผักอื่นอย่างเช่นแทนถั่วงอกแทนผักบุ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำซุปร้อนกลิ่นต้มยำหอมนะแล้วก็ใส่ไข่ต้มยำมาต่อย

ร้านเขาเปิดโอ้โหช่วงนี้อากาศหนาวแบบนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนมันแบบมันฟินเหมือนกันเนาะ
เปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น
เขาบอกแต่ละวันขายได้วันละประมาณสองร้อยชามเลยคุณ
ขายดีมากชามละสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ

ใครมีเวลามีโอกาสแวะไปกันได้นะจ๊ะ
อุทัยธานีสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวผักกูดมันกูดจริง Very good very good และยังกูดไม่พอ